คุณผู้ชมคะด้วยความที่วันนี้เนี่ยฝนมันตกอะนะ

ก็จะทำให้ถนนลื่นบ้างรถก็ติดด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยแล้วคุณผู้ชมลองดูภาพ
คือเขาชนกันแรงจริงจริงนะ เออใหญ่กับใหญ่อะ
เนี่ยชนกันแรงแล้วแน่นอนว่าผู้โดยสารในรถทั้งสองคัน
ได้รับบาดเจ็บกันระนาวเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดช่วงสายของวันนี้นี่เองสักประมาณสิบโมง
เขาได้รับแจ้งเหตุนะว่ามีรถประจำทางชนกันสองคัน
ผู้โดยสารก็โอ้โหได้รับบาดเจ็บกันเยอะเลย
อยู่ตรงแถวถนนพระรามสี่ค่ะ
ห่างจากแยกกล้วยน้ำไทยสักประมาณสามร้อยเมตร
ไปเจอกับรถประจำทางสีแดงสายสี่สิบห้านะ
ชนท้ายรถประจำทางปรับอากาศสีน้ำเงินสาย ยี่สิบสอง
ก็อย่างที่บอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บที่เป็นผู้โดยสาร
มากับรถเมย์สองคันนี้แปดคนค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเทพธารินนะคะ
เจ้าหน้าที่มีการคาดการณ์แบบนี้ว่า
เป็นไปได้ว่าวันนี้ด้วยความที่ฝนมันตกลงมาตลอด

อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รถประจำทาง
คันนึงเนี่ยขับตามมาแล้วปรากฏว่ามันเบรกไม่อยู่ไง
ก็เลยชนท้ายกันอย่างที่เห็นแต่ว่าชนแรงจริงนะคะคุณผู้ชม
พนักงานสอบสวนสนคลองตันก็เลยบอกว่า

แล้วก็สอบถามพยานแวดล้อมหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปละค่ะ